ว่าวเป็นเครื่องเล่นเก่าแก่ของไทยเป็นสิ่งที่คุ้นเคยมาตั้งแต่เด็ก
ใช้วัสดุง่ายทำเล่นกันเองได้ไม่ยาก
คนไทยนิยมเล่นว่าวกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณ
ในสมัยอายุทยาถึงกับต้องออกกฎมนเทียนบาน
ห้ามประชาชนเล่นว่าวข้ามพระราชวัง
ในสมัยรัตนโกศิลป์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัย
และพระอนุชาธิราชสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาเสนานุรักษ์
ทรงโปรดการเล่นว่าวมากจนมีคำกล่าวว่า
วังหลวงทรงจุลาวังหน้าทรงปักเป้า
ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
โปรดกล้าวโปรดกระหม่อมประกาศให้ประชาชนเล่นว่าวได้ที่ท้องสนามหลวง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน